Wow. Yeah.

มาค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะ
ของผู้ชายในฝันก็ยังคงอยู่กับหนุ่มสุดรอนะคะ

ถามเลยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ย

ตอนนี้ก็มีคนที่รู้ใจ

ว่าคนรู้ใจเนี่ยจะต้องเป็นแบบว่าแนวเดียวกันไหม

เห็นแก่อดีตที่เคยเป็นพี่น้องกันนะ อ๋อเหรอ
เพราะเขาบอกว่าเป็นดรเนี่ยมันจะต้องเป็นคนคนแนวเดียวกันถึงจะคุยกันรู้เรื่อง ดรด้วยกัน
ไม่เลยครับไม่เลยครับคือพอเป็นแฟนเนี่ยจริงชอบคนที่ไม่เหมือนเราฮะ

ใช่เขาต้องตรงข้ามไปเลยยิ่งดีครับเพราะว่ามันจะได้มีการคุยกันเรื่องอื่นบ้างนอกจากเรื่องงาน

เพราะมันรู้เหมือนกัน คุยกันเรื่อง ใช่

แต่พอดีคนนี้เขาเป็นเขาเขาเป็นเขาเป็นครูเหมือนกัน เป็นค
วิชาอะไร อะ เอ้ยเต้นเต้น เต้นเต้น ไม่ครับ แต่เป็นเป็นครูสอนเต้น สอนบัลเล่ ต์สอนอะไร เว้ย อ๋อนึกว่าแบบเป็นสายแบบว่าสายสอนฟิสิกส์เคมี อุ๊ยสอนบัลเล่ต์อ่าไม่ใช่ไม่ใช่สอน
ชอบวาดรูปชอบอะไรติดๆอะไรอย่างเงี้ยชอบดนตรีอะไรอย่างเงี้ย อะอย่างนี้เราก็แบบกลับมาบ้านเราก็แบบ หรือเจอกันเวลาอย่างเงี้ยมันก็หายเขาติดติด สบายก็ก็ก็จะเป็น

ยบแต่ตัวตนจริงของเราเป็นอย่างที่คนอื่น

คือคือที่เจอเราส่วนมากเจอที่งานเจอเพราะงาน

ผมก็ค่อนข้างที่จะมีระเบียบมีเป้าหมายที่ต้องทำ

แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องเป็นไปตามนั้น

อุ้ยก็ต้องเป๊ะไปตามนั้นเลยเหรอ
ถ้าหลังเลิกทำงานกลับบ้านมาสมมุติคุยกับแฟนว่า
เออเดี๋ยวเราจะไปดูหนังกันนะแล้วถ้าแฟนแบบ
คือทุกอย่างมันต้องเป๊ะอย่างนั้นด้วยไหม ไม่เลยครับ
ไม่เลยครับถ้าเป็นชีวิตส่วนตัวปุ๊บ
หมดเรื่องงานปุ๊บทุกอย่างมันต้องมันต้องตามสบายของเราแล้ว

คือเขาเนี่ยคนเป็นดรเขาจะฉลาดเขามองได้หมด

เออคือต้องต้องบอกว่าสมัยนี้เนี่ย

คือสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องแชร์ประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมา

แล้วก็บอกเขาไกด์เขาแต่ไม่ต้องไปบอกเป๊ะว่าต้องทำอะไร
เขาจะคิดเองทำเองมีวิธีการเขาเอง

แล้วเมื่อไหร่ที่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรทำคือไปไปตอกย้ำ

ต้องบอกพี่ก็เคยมาอย่างนี้แบบนี้สิลองทำแบบนี้ดูไหม

เธอเปเปอร์ฉันบอกเลยนะเธอนี่เป็นคน

เขาก็จะบอกว่าผมเป็นคน
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว อ้าว

สมมุติว่าถ้าวางแผนจะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราว

แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเล่นไปดูหนังกินข้าวก็
ที่ไหนก็ได้อะไรก็ได้อะไรอย่างนี้ก็เป็นปกติ

ใส่เกงในแบบเออแบบ ที่ไม่ซัก ที่ไม่

ก็คือชอบนี่ตลอดเวลา
แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบไม่อยากทำอะไรเลยฮะ

นั่นก็เป็นคุณครูนะใช่ไหมแฟนเป็นคุณครู

เพื่อนที่เป๊ะที่ออฟฟิศเนี่ยกลับบ้านเนี่ยเรียบร้อย

ไม่ได้ดุกว่าหรอกเราก็ คือให้ให้บทบาทเขา ใช่

จังเลยอะ ไม่ได้ แม่ไม่ได้แล้ว แต่เขาเป็นผู้ชายในฝันของเราได้ไงแม่เอาไปฝัน แม่ไม่ได้ละ
ไม่เป็นไรเอาไปฝันถึงก็ได้เนาะ
แต่อย่างที่บอกเวลามันเดินหน้าไปตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นมีการวางแผนไหมสำหรับครอบครัวเราว่าเราเนี่ยนะคะจะมีครอบครัวตอนอายุเท่าไหร่
เป็นเรื่องแปลกมากเลยครับว่าเรื่องของครอบครัวเรื่องของชีวิตรักเนี่ยมันวางแผนไม่ได้ครับ
คือถ้าเราวางแผนเท่ากับว่าเราไปทำอะไรที่มันฝืนใจเรา

ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นมันต้องให้ใจเรามันคิดเองทำเองใช่
ก็ปัจจุบันนี้ เท่าไหร่ละ
ปีนี้เหรอครับผมผมสี่สิบแล้วครับ ไม่ห่วงว่าน้ำยาเราจะหมดอายุเหรอคะ
แม่ ก็ห่วงเหมือนกันแต่ว่าคืออยากจะทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันใช่มากกว่า
ก็คือเรื่องแรกคือผมอยากจะโฟกัสกับเรื่องงานในช่วงนี้นะครับ
อันที่สองคือเรายังคิดภาพเราไม่ออกว่าถ้าเรามีครอบครัวมันจะเป็นยังไงจะอยู่ยังไงอะไร
คือยังไม่เห็นภาพนั้นใช่
แต่ว่าสิ่งที่รู้คืออยากมีลูกเวลาเห็นหลานหรือเห็นลูกเพื่อนเนี่ย
อยากมีอยากเอามา เล่นด้วยไป เล่นกับเขา อะไรอย่างเงี้ยเออ อ๋อ อ๋อ

ชอบเด็กแต่ว่าตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอะไรยังไง
ถ้างั้นอยากจะบอกว่าชีวิตการวางแผนครอบครัวอาจจะยังไม่ได้มองไว้เป็นเรื่องของการทำงาน
แต่เมื่อไหร่มันพร้อมปุ๊บพวกเราจะมีโอกาสได้รู้ไหมคะ
แน่นอนครับก็รับรองว่าจะมาเรียน
มาเรียนเชิญพี่ท็อปแน่นอน เหมือนจะต้องการติดต่อไปเป็นเถ้าแก่

แน่นอน ครับก็ช่วงนี้ก็จริงๆ ถ้าเป็นงานบันเทิงนะครับ ให้ฝากผลงานแล้วกันค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยเร็วๆนี้ครับ ค่ะ โอเค ฝากผลงานของดรเปปเปอร์ด้วยนะ แต่วันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะ
แล้วก็ติดตามไอจีพวกเราได้ด้วยนะคะ

ถึงจะอกหักแต่ก็ยังรักเปเปอร์
ผมไม่มีสเปคนะครับเป็นคนที่มีสเปคนะครับ
เอาอย่างนี้แม่ก็ได้มาก่อนแต่แม่มาช้าไปนิดหน่อย
แม่มาเร็วเกินไป มาเร็ว

อย่างที่บอกมันเป็น feel ฮะคือถ้าเจอแล้วมัน

ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อะ ทำไมแม่ร้องไห้ทำไม
ก็มันไม่ใช่แล้วหรอกฉันไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว
ใครมากี่คนนะดิฉันก็คว้าน้ำเหลวตลอดเลยอะ